แต่ถ้าไปเจอตัวนี้สิคะ เจอแบบพลวดพลาดมาแบบนี้
บุกเข้ามาในบ้านก่อนเราแบบนี้คุณผู้ชมว่าจะทำยังไงคะ
คุณผู้ชมเข้าไปดูนะที่บ้านหลังนี้เห็นไหมคะ
มันจะดำแบบสีกลมกลืนกับพื้นหน่อยนะ
ค่ะมันคือตัวเงินตัวทอง หรือว่าเฮียนี่แหละค่ะ
เนี่ยพี่พี่ตัวเงินตัวทองคะพี่เงินพี่ทองคะเขาบอกว่ามันมาในบ้านหลังนี้
บ้านเลขที่แปดพื้นที่ถนนวิจิตรตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เป็นบ้านของคุณออนอนงห้วยลึกนะคะพี่เขาก็เล่าให้กู้ภัยฟังบอกว่า
โอ้โหตอนที่ตัวเองกำลังจะกลับมาที่บ้านนะมาถึงปุ๊บเปิดประตูจะเข้าบ้าน
ปรากฏว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้แหละค่ะวิ่งเข้ามาบ้านก่อนเลย
คือพลวดเข้าไปก่อนที่เจ้าของบ้านจะเข้าไปอีก แล้วเจ้าของบ้านทำไง
ตกใจสิคุณไม่เข้าแล้วรีบโทรหากู้ภัยเลยดีกว่า
บ้านแล้ว ทิ้งแล้วงานนี้พี่จะเข้าไปก็เข้าไปเลยนะ
แล้วตัวมันใหญ่มันยาวนะคุณสองเมตรอะ เอามาวัดชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยได้ยี่สิบห้ากิโลกรัม มันใหญ่นะ
เหมือนจราเข้เลยอะ แล้วตลอดเวลานะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอ้โหมันค่อนข้างดุร้ายเอาการ
มันแบบคูตลอดเวลาด้วยแต่สุดท้ายก็จับได้อยู่ดีนะคะ
งานนี้ก็ต้องพากลับคืนสู่บ้านของเขาไปป่าอะไรก็ว่าไปไปหนองน้ำก็ว่าไป
แต่ยังมาอยู่ที่บ้านคนมันไม่ใช่ แต่ถามว่าทำไมคนกลัวบางทีถ้าเกิดโดนมันกัดแล้วเนี่ยนะคะ เนาะ
คือมันไม่ได้เป็นสัตว์มีพิษนะคุณผู้ชมแต่ว่าแต่ว่าปากของมันเนี่ยสกปรก
เนื่องจากว่ามันเนี่ยกินพวกซากสัตว์ใช่ไหมคะ
มันไม่เคยแปลงฟัน

ก็อาจจะทำให้ถ้าใครถูกกัดแล้วอาจจะติดเชื้อเป็นอันตรายไปแล้วหน้าทางมันก็น่ากลัวไง
บางทีแบบเดินมามันจะพุ่งมาหาเราหรือเปล่าอันนี้ก็น่าระแวง

ค่ะก็ระวังแล้วกันบ้านไหนเจอแบบนี้ก็โทรพี่กู้ภัยให้ช่วยแล้วกันนะคะ